ก็เมื่อวานนี้เพิ่งรายงานตัว หกสิบ คนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ดราม่ามันก็ไม่จบ
จบคุณผู้ชมนี่สองสาวที่เข้ารอบไปก่อนหน้านี้

เป็นดรทำเกี่ยวกับเรื่องไขข้ออักเสบ

ไปถามว่าดราม่าเป็นยังไงนี่คนคนกลางไม่ได้ประกวดนะคะ
ถ่ายรูปเฉยไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

ไม่คิดว่าไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้มาจุดนี้
เห็นพี่สวยกันเยอะแยะแอบไปร้องไห้
นี่ไม่ใช่กลัวนะคะคือดีใจมากค่ะ
มันมีดราม่าหนึ่งที่พี่แน็ตก็ลง
ที่บอกว่าให้เพราะสงสารเนี่ยเราว่าไงบ้างคะ
ที่ให้เพราะสงสารนี่คือมันหนูว่ามันไม่ใช่ค่ะ
ก็คือพี่แน็ตเห็นตัวตนของหนูเห็นในความเป็นหนู

จากนี้ทั้งสองสาวต้องทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็รอรอเก็บตัวค่ะแล้วก็ทำให้เต็มที่ค่ะ

ยังยังงงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนิดหน่อยค่ะแต่ก็ดีใจค่ะ น้องเสื้อขาวคือน้องเอ่อที่เป็นลูกครึ่งนะคะไทยกะเหรี่ยงเนี่ยแหละที่มีดราม่ากันมาก็เป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ